ดูคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินคุณสมบัติสำคัญเลย
ก็คือเรื่องของความซื่อสัตว์
อาจจะแอบเก็บใส่กระเป๋าบ้างอันนี้ไม่ได้นะคะ
ที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามีพนักงานสาว
เป็นพนักงานการเงินของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขโมยเงินสดของบริษัทหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาท
ซองเดินออกไปหน้าตาเฉยด้วยการผ่านรอปภ.
แต่รอปภก็ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยเอาเงินของบริษัทออกไป
และภาพจากกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะจุดที่อยู่ในห้องเก็บเงิน
เนี่ยค่ะมันจับภาพไว้ได้ชัดเจนเห็นซองขาวไหม
มือซ้ายที่เธอถือในนั้นมันมีเงิน
ล้านสองแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุ
คนนี้ชื่อว่านางสาวคริสต์มัสตุ่นคำ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นพนักงานการเงินนี่แหละ

แล้วก็ถือซองสีขาวออกมาในนั้นมันมีเงิน
แล้วมาดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ที่หน้าบริษัทจะเห็นว่าพนักงานสาวคนนี้
หลังจากได้เงินจากห้องเก็บเงินแล้ว
ซองสีขาวไปที่ด้านหน้าบริษัท

พี่รอปภเขาก็ตรวจร่างกายตามปกติเนี่ย

เดี๋ยวพี่รอปภเมื่อสักครู่พี่รอปภตรวจแล้ว
แต่เป็นการตรวจตามร่างกาย
มีอะไรเอาออกจากบริษัทไปหรือเปล่า
แต่ไม่ได้ตรวจซองสีขาว
ซึ่งทรงสีขาวนั่นแหละเป็นสิ่งที่เธอเอาออกไป

ที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องของการเงินของบริษัทนี้
ผู้จัดการบริษัทเขาก็ต้องตรวจสอบอีกหนึ่งชั้น

ผู้จัดการบริษัทไปพบว่า
อ้าว เงินบริษัทมันหายไป หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ดูเลยค่ะดูกล้องวงจรปิด
สรุปสุดท้ายแล้วไปพบภาพสำคัญนี่แหละ
ก็คือพนักงานการเงินชื่อชื่อว่านางสาวคริสต์มัสเอาเงินออกไป
ซึ่งจริงแล้วเงินที่เธอใส่ซองสีขาวออกไป
จะต้องเป็นเงินที่เธอจะต้องเอาไปฝากธนาคาร

และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
พบว่านางสาวคริสต์มัสขี่รถจักรยานยนต์
ไปที่ขนส่งอาเขตเชียงใหม่
แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่นั่น
ขึ้นรถทัวร์หลบหนีไปต่างจังหวัด
ได้เงินล้านกว่าแล้วไปเลยค่ะหนีเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ พฤศจิกายน
ตำรวจได้รับการแจ้งความแล้วเรียบร้อยนะคะ
ผ่านมาจนถึงช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ผ่านจากวันที่สี่ถึงเมื่อวานนี้ผ่านไปสามวัน
นางสาวคริสต์มัสคิดได้ค่ะ

เดินทางไปที่โรงพักมาพร้อมทนายความ
บอกว่าสารภาพเลยนะ

เอาไปใช้หนี้แล้วมันหมดแล้ว

เป็นบัญชีของเพื่อนแฟนว่าอย่างนั้นนะ
ทางตำรวจทำการตรวจสอบพบว่า
นางสาวคริสต์มัสเอาเงินไปใช้หนี้แค่หนึ่งแสนบาทเท่านั้น

ส่วนอีกสองแสนบาทฝากเพื่อนเอาไว้เฉย
ส่วนที่อ้างว่าเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปใช้หนี้

นางสาวคริสต์มัสก็ยังไม่ยอมบอกว่าเอาไปใช้หนี้ใคร

แต่ตำรวจบอกว่าเส้นทางทางการเงินมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์เอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะขยายผลถึงเงินหนึ่งล้านบาทว่า
สรุปแล้วมันหายไปไหนอยู่ที่ไหนอย่างไรค่ะ